หลังปปชเปิดเผยบัญชีทรัพย์สินหนี้สินของสสชุดปัจจุบันนะครับ
ปรากฏว่ามีสอสอหลายคนที่ถูกตั้งข้อสังเกตแล้วก็เป็นประเด็นดราม่าในสังคมออนไลน์

หลังสำนักงานปปชเปิดบัญชีทรัพย์สินหนี้สิน สี่ร้อยสิบสี่ สสวานนี้
กลายเป็นกระแสวิพากษ์สำหรับสอสอที่มีทรัพย์สินเพียง ห้าพัน บาท
และสอสอหน้าใหม่ที่มีเงินเดือนหลักแสนแต่กลับไม่ชดใช้หนี้กยศ.
ไม่ใช่ใครที่ไหนสสอนาคตใหม่รังสิมันโรมวัยเพียง ยี่สิบเจ็ด ปี
ที่ออกมาแจกแจงร่ายยาวสี่ข้อหลังแจ้งบัญชีหนี้กยศกว่า สองแสน บาท
จนกลายเป็นประเด็นดราม่าในโลกโซเชียลถูกกล่าวหาไม่ใช้หนี้กยศ.
ทั้งที่จ่ายหนี้ครบทุกปีส่วนการแจ้งบัญชีหนี้สินต่อปปช.
เป็นการแจ้งยอดรวมคงเหลือพร้อมบอกด้วยว่าตัวเองเป็นมนุษย์
ที่ต้องบริหารจัดการเงินเดือนมีรายได้และรายจ่ายเหมือนคนปกติทั่วไป
คำโจมตีมักง่ายไม่กี่ประโยคอาศัยเพียงช่องว่างจากความไม่รู้ของคน
ไม่ต่างอะไรกับการสร้างข่าวปลอมเพื่อโจมตีฝ่ายตรงข้ามให้เสียหาย
ส่วนสอสออีกคนที่ถูกจับตามองไม่แพ้กัน
เป็นสอสอที่มีบัญชีทรัพย์สินน้อยที่สุด
นายพิษณุพลทีสสเขตหกประทุมธานีพักภูมิใจไทย
ที่มีเงินฝากธนาคาร ห้าพันหกสิบสี่ บาท
อาศัยอยู่บ้านแม่และมีรถตู้ที่ยืมเพื่อนมาใช้หนึ่งคัน
บ้านหลังใหญ่สองชั้นสีขาวและรถบรรทุกสองคัน
คือบ้านที่สสพิษนุอาศัยอยู่ในจังหวัดประทุมธานี
ซึ่งนางสมนึกพลทีมารดาของนายพิศนุบอกว่า
พักอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้กับนายพิษณุและลูกสาวอีกหนึ่งคน
โดยทรัพย์สินทั้งหมดเป็นของตัวเอง
ส่วนนายพิษนุยังไม่มีครอบครัว
แม้จะคอยช่วยเหลือธุรกิจของที่บ้าน
แต่ก็ยังต้องขอเงินแม่ใช้
ส่วนรถตู้ที่ใช้อยู่ก็ยืมจากเพื่อนมาจริง
ริง แม่หมด พอแม่ก็ทำไอ้อย่าง
อย่างเดียว อ่า ตอนนี้เอเนี่ยก็จะอยู่กับเรา อยู่กับเรา

ไม่มีครอบครัวเอ๊ไม่มีตังค์ก็ขอแม่ อ่า เหรอ
ไม่มีครอบครัวเอ๊ะอยู่กับแม่แล้วก่อนพ่อเป็นหัวหน้าครอบ
ครัวตอนนี้พ่อไม่มีก็เป็นแม่แล้วลูกกงลูกไก่
ชื่อแม่หมดวงบ้านชื่อแม่หมด
สินเป็นของแม่หมดเอ๊ะไม่มีอะไร อืม อะไรรถลาอะไรของมันมี
เปล่า ไม่มีรถนี่ก็ยืมเพื่อนมาใช้ อ๋อนี่รถเพื่อน อ่ารถเพื่อน ครับ

ที่ก็จะเป็นสสครับ ก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่เอ๊ะไม่ได้ทำอะไร ช่วยที่
บ้านมาครับ ช่วยช่วยงานที่บ้านเนี่ยก็ช่วยดูแลรถไก่พ่อให้พ่อมาอยู่ขับแทนพ่อ เออเป็นสจ มาอยู่ไม่นานก็ว่าเป็นสจพ่อสมัครสจไงมันก็เป็น ก็เพียงแต่เป็นสจ

ขณะที่สสเอพิษณุบอกว่า

ได้รับการเลือกตั้งเป็นสจ.

ส่วนเงินเดือนที่ได้รับได้นำไปช่วยเหลือประชาชนมาโดยตลอด
นายวรวิทย์สุขบุญเลขาธิการปปชยอมรับ
มีทรัพย์สิน ห้าพัน บาทไม่ใช่เรื่องแปลก
แต่หากตรวจสอบพบว่าบัญชีที่แจ้งมาไม่เป็นความจริง

ฐานแจ้งบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินอันเป็นเท็จได้เช่นกัน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน